คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ผู้หญิงไปเที่ยวสถานบันเทิงซึ่งจริงเธอก็ไปกับแฟนนุ่มนะ
แต่ช่วงจังหวะที่เธอเดินไปเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่ามีชายแปลกหน้าก็คงจะแอบปิ๊งเธอแหละ
ขอไลน์เธอเธอไม่ให้เพราะเธอบอกว่ามีแฟนอยู่แล้ว
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะแฟนเธอคือแฟนนุ่มเนี่ย

ผู้ชายคนที่มาขอไลน์คงแค้นฝังใจ
ดักกระทืบเลยนะฮะทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหถูกเตะเย็บไปห้าเข็ม
ส่วนแฟนนุ่มของฝ่ายหญิงก็ถูกกระทืบเย็บไปเก้าเข็ม
ให้คุณผู้ชมไปดูวงจรปิดที่เกิดขึ้นนะครับ

เอาตรงนะผู้หญิงคือก็บอกแหละมีลูกมีผัวแล้วนะ

ถ้ามีความเป็นสุภาพบุรุษจริงนะ
ถ้าเขาไม่ให้ไลน์คุณก็ต้องทำใจ
อย่ามาล้างแค้นอย่ามาสางแค้นแบบนี้นะครับ
จริงจุดเริ่มต้นของที่เกิดเหตุ
ก็คือสถานบันเทิงใช่ไหมอย่างที่ผมเล่าไปว่า

ผู้หญิงไม่เล่นด้วยผู้หญิงบอกมีลูกมีสามีแล้วนะครับ
ทีนี้มันมาตามดักกันตรงนี้คุณ
ดักกันริมถนนแล้วก็มาชกกันมากระทืบกันที่ลานจอดรถ
ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ใจกลางตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ผู้เสียหายก็คือนายตอง
นายตองเป็นสามีของนางสาวกันนางสาวกันหน้าตาสะสวยเลยนะ
ทั้งคู่จริงแต่งงานอยู่กินกันมาหกปี
มีลูกชายวัยสามขวบหนึ่งคนแล้วนะครับ
ทีนี้นายตองและนางสาวกันเล่าให้ฟังแบบนี้
คืนเกิดเหตุพวกเขาไปเที่ยวสารบันเทิงในตัวเมือง
จังหวะนั้นนะนางสาวกันไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ถูกชายแปลกหน้าชื่อว่านายเป้
เป้มาดักหน้าห้องน้ำมาขอไลน์แต่นางสาวกันปฏิเสธไป
ระหว่างทางกลับบ้านนะคือในสถานบันเทิงไม่มีเรื่องมีราวอะไรนะ
ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยปรากฏว่านายตองนางสาวกันแล้วก็เพื่อนนะครับ
ขับรถมากลางทางถูกรถของกลุ่มนายเป้พร้อมพวกสามคน
ซึ่งขับกระบะตามมาเนี่ยเบียดฮะเบียดแล้วมาดักฮะ
ดักรถของนายตองแล้วก็นางสาวกันเอาไว้
ทีนี้นายตองถูกชกถูกต่อยคุณก็งงว่าถูกต่อยเพราะอะไรนะฮะ
ก็เลยจะมาเคลียร์กันที่ลานจอดรถของร้านแฮมเบเกอร์แบบนี้นะครับ
ปรากฏพอมาจอดรถปุ๊บเนี่ยนายเป้พร้อมพวกเนี่ยโอ้โห
ลงมาต่อยนายตองตุ๊บตับตุ๊บตับกระทืบแบบนี้นะครับ
ทีนี้นางสาวกันก็เป็นห่วงสามีใช่ไหมก็พยายามไปห้าม
ปรากฏว่าถูกกลุ่มของนายเป้คุณเตะจนเธอเลือดอาบ

บอกโอ้โหผู้ชายคนนั้นไม่มีความเป็นสุภาพบรุษเลย
มาขอไลน์เราเราไม่ให้แต่กลับมาดักทำร้ายกันแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจมาห้ามทับนำตัวไปโรงพัก
และนายตองกับนางสาวกันก็ตามไปที่โรงพักนะครับ
นายตองบาดเจ็บเป็นแผลที่หน้าผากเย็บเก้าเข็ม
มูกบวมช้ำปากแตกฉีกลำคอเป็นรอยช้ำ
จากการโดนขาเก้าอี้สนามกดบริเวณลำคอเขาโชว์แผลให้ดู
เพราะอะไรรู้คุณนายเป้เอาเก้าอี้สนามมาล็อกตัวเขาไว้

กดตัวเขาไว้แล้วกระทืบต่อนะครับ
ส่วน เพื่อนของนายตองก็ ถูก ขวด ตี จนหน้าผากบวมคือ มันเขาเตะเมียผมอะครับ เตะ หน้าวิ่ง คือแบบ
เพื่อนสองคนก็คือนายแฮกกับนายเต้ย
ส่วนนางสาวกันช้ำใจที่สุดเลยนะคุณนะ

ใช่ เออ แต่ทีนี้เกลียดกันแล้วเหรอ เนี่ย
เอาอะไรนะถูกเตะ ถูกเตะ เตะตามตัวคุณ

หัวเนี่ยหางคิ้วแตกนะคุณเย็บไปห้าเข็ม
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนะที่เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
คนนี้ก็เจ็บเบ้าตาแล้วก็หนกแก้มเพราะถูกต่อย
ขณะถ่ายคลิปเหมือนกันชื่อตุ๊กตา
ทีนี้ครับก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีของกับกลุ่มนายเป้แล้วฮะ
ซึ่งตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีนะฮะ
นัดทั้งฝั่งของนายตองกับนางสาวกันพร้อมเพื่อน
มาให้ปากคำอีกครั้งในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้
ก่อนที่จะเรียกออกหมายเรียกฝั่งนายเป้คู่กรณีมาสอบปากคำ

เพราะจริงทั้งสองฝั่งคือวันเกิดเหตุคืนเกิดเหตุ

แต่ตำรวจบอกจะไปเจรจากลายเกลี่ยกันก่อนหรือเปล่า
ถ้าไม่ไก่เกลี่ยกันนะเดี๋ยววันที่สิบแปดเนี่ย
นัดหมายมาให้ข้อมูลมาสอบปากคำอีกรอบหนึ่ง
แต่ฝั่งนี้ นายตองกับนางสาวกัน